เรื่องจากมนุษย์ต่างดาวนะครับผมนะฮะ

ล่าสุดพี่พีชทองเจือเปิดเผยว่า
ตนเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องภัยพิบัติในอนาคตอันใกล้

ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากแกนโลกขยับครับ

จนทำให้หลายอย่างบนโลกเปลี่ยนไปครับ

ระดับน้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ

เรื่องสงครามโลกครั้งที่สามครับ

หลังจากนี้เนี่ยจะมีการยิงหัวระเบิดนิวเคลียร์

ทำให้ภัยพิบัติทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ถึงขั้นจะมีสิ่งชีวิตนอกโลกเนี่ย

จะทำให้สมดุลจักรวาลเสียหาย
เขาจึงต้องช่วยเราไว้นั่นเอง

ไม่ได้เป็นชาวเป็นดาวดวงใดดวงหนึ่งนะครับ
แล้วก็พวกเขาเนี่ยไม่ใช่กายเนื้อแบบเรา
แต่เป็นจิตครับไม่ต้องกินอาหารหรือว่ากินอาหารสังเคราะห์
ตนพูดเสมอว่าทุกอย่างคือจิ๊กซอเมื่อศึกษาแล้วนำมาต่อกันเนี่ย
จะเห็นภาพที่มันกว้างขึ้นเรื่อยบางคนสนใจเรื่องนักเดินทางข้ามเวลา
ดังนั้นเนี่ยข้อมูลจะแตกออกไปนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ย
ผู้คนไม่ได้สนใจว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง
สื่อต่างประเทศนะครับพยายามเสนอข่าวว่าทางการค้นหาไม่เจอครับ
แต่ความจริงคือรัฐไม่ยอมเปิดเผยนี่คือสิ่งที่พี่พีชบอกไว้
ถ้าพี่พีชได้เจอมนุษย์ต่างดาวอยากจะขอสามเรื่อง
หนึ่ง ยาที่รักษาได้ทุกโรค สอง อยากให้เขาสนับสนุนเรื่องของพลังงาน
และสามอยากให้พวกเขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารนั่นเองฮะนะครับ
ดำเชื่อว่ามีจริงไหม ฉันว่ามีไอ้ที่เราแบบมองเห็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่รู้ว่าแบบว่า ตัวเองเชื่อว่ามี ไอ้พวกที่บอกเห็นโน่นเห็นนี่ อ่าฮะ ครับ
เมฆที่มันเป็นปรากฏก่อนที่เกิดแผ่นดินไหวมดอันนั้น
เป็นแบบ ยู เอฟ โอ เลยแบบเขาบอกว่าตอนสึนามิอะใช่

ทำไมต้องมาปรากฏตัวเพื่อไม่ให้เกิด

เราคุยเป็นเหรอภาษาต่างประเทศเรายังคุยไม่เป็นเลยอีบ้า แล้วเขา นะฮะ
ไปดูใน Google ไปอ่าน
ใน Google เหมือนแบบว่า เมื่อคืนหนูก็หาข้อมูลหนูหนูไปตามหา
แล้วท่านก็ค่อนข้างเดินทางอะไรลำบาก
แต่พี่ๆ เขาบอกว่าพวก อ๋อตอนแรกอยากเจอเจอคุณแม่เลยอยากให้แม่ฮะ

โทรจิตมันสามารถเร็วกว่าแสงอีกไงสื่อสารได้เร็ว
บอกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกับคนที่นั่งสมาธิแล้วถึง

แล้วก็รวมพักพวกนักร้องไปที่

ที่ เรียกมาแล้วก็นั่งคุยกันด้วย อันนี้คือเรื่องเรื่องที่เขาลงไว้ในไอจี รุ่นเรียก ยู เอฟ โอ แล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาสามารถติดต่อสื่อสารได้

ฟฟี่สามบาทห้าสิบอะ สดกว่าไทย